ต้องไปกันที่วัดแห่งนี้เพราะผมไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์เอาไว้แล้ว
ที่นี่เลยวัดสว่างอารมณ์
ไปทำอะไรคุณชนะ ไปที่นี่ก็ต้องไปดูตาทองงิ้วรายอะไหนๆ

วัดสว่างอารมณ์แคแถวตะบนขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
สาธุชนก็ไปกันเยอะไปขอโชคขอลาบจากตาทองงิ้วรายที่ศาลาการประเรียน
ว่ากันว่าว่าไง ว่ามาขอโชคที่นี่แล้วไม่เคยพลาดเลยครับ ว่าไงคะ
ได้ตามนั้นกันไปก็เยอะก็แยะนะครับคุณผู้ชมครับและเมื่อไปที่นี่แล้วเนี่ย
หลายคนก็เลือกที่จะไปเสี่ยงทงเสี่ยงทายด้วยกัน
ล้วงตะค่องให้หายคล่องใจหยิบลูกปิงปองบ้างเขย่าเซียมซีบ้างโอ้ยค่ะ
สบายจิตสบายใจกันไปและเมื่อไปกราบไหว้ตาทองนิ้วรายบางคนบอกว่าไหน
ไหนก็มาแล้วเผื่อตาทองเมื่อย บีบแข้งบีบขาบีบไม้บีบมือให้หายเมื่อย
แล้วพอบีบเสร็จปั๊บเอาทองของตาทองมาด้วย
ลายเฮ้ย แสดงว่าน่าจะอายุใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกัน
กับป้าเลยนะ แบบว่าน่าจะเป็นเพี้ยนกัน ในเมื่อเป็นเพี้ยนกันคนรุ่นราวคราวเดียวกัน หรอ อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ก็น่าจะให้โชคให้รับกันบ้างดิ
ก็เลยมาขอขอว่าเอาล่ะถ้าไอ้ปองสามปองที่ป้าแกล้วงมาเนี่ยได้ตามนั้นแล้วก่อน
เดี๋ยวจะมาแก้บนแบบจัดหนัก แล้วรอดูแล้วกันว่าจะเป็นตามนั้นหรือไม่
เมื่อเสร็จแล้วทำการกราบไหว้ล้วงนู่นล้วงนี่เรียบร้อย
อีกหนึ่งจุดพลาดไม่ได้นะขอไปดูหน่อยแล้วกันมันอาจจะมัวนิดนึง
น้ำมนตาทองงิ้วรายตรงนี้เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าไปแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้อะ
มันดูกระจุดกระจุยกระเจ๋งกระจัง ไม่ต้องดู
ไม่ต้องตรงนั้นไปตรงนี้เลยเร็วเลย

เห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องคิดให้ปวดหัวไปเลยไปหน้าแผง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดูแล้วยังไงต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย
ถ้าไปหลงปักใจเชื่อ
ส่วนใหญ่ก็น้ำตาไหลกันก็เยอะ